นี่ก็ตอนนี้แกว่างแล้วนะครับ แล้วก็ดูท่าทางแล้ว
เห็นว่ามีความสนใจนะครับที่จะอาจจะเดินเข้ามาในสนามการเมืองนะครับ
ถ้าเดินเข้ามาเนี่ยถ้าพรรคอื่นแล้วดูแล้วไม่เหมาะกับบุคลิกอาจารย์นะครับ
ผมเรียนว่าพรรคเรียนเราเหมาะกับอาจารย์มากเห็นแล้วเหมาะมาก
จะจะรีบดึงตัวมาเลยไหมคะ อะไรนะอันนี้อันนี้นี่บ้านทำอะไรฮะ
อันนี้ มาสมัครด้วย ป่ะ จะ สมัครพรรค พี่เปลี่ยนโทรศัพท์หรือยังสมาร์ทโฟนอะ
เขาใช้สมาร์ทโฟนสื่อสารนะ รีบนะโทรยกโทรศัพท์มาก่อน
โทรศัพท์มาโชว์ก่อน เอาเอาโทรโทรศัพท์มาโชว์ก่อน โชว์ก่อน เนี่ยมันอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะคะ คุณสมบัติของของคนที่จะ ฮะ
หรือช่วงไอ้เครื่องมือสื่อสารในยุคใหม่เนี่ยมันจะทำให้การทำงานของเราเนี่ยติดขัด
การรับข่าวสารจะติดขัดแต่ว่านี่อาจจะยกเว้นวรชัยนะ
เพราะว่าขนาดขนาดเราไม่มีการสื่อสาร คุณลองนึกว่าเขาเขาไปไปทุกเวทีได้ไง

แต่ว่าผมบอกพี่ก่อนนะพี่ก็ผ่านเวทีการเมืองมาหลายสนามแล้วนะ

ว่าพี่เหมาะกับพรรคเกียรติ อ๋อเรื่อง
คือถ้าจะสมัครต้องไปเปลี่ยนโทรศัพท์ก่อน เออ

เป็นคำแนะนำเป็นคำแนะนำเพราะว่าเราไม่มีจดหมายมันส่งถึงบ้านหรืออะไรเงี้ย

สามเนี่ยผมไม่รับสมัครสมาชิกประเภทเอาชื่อมาอยู่เฉยๆนะ
คือจะต้องเป็นคนที่มีของมาหมายความว่า
มีความสนใจที่จะเสนอนโยบายและต้องมาทำงานร่วมกันนะ
มาช่วยผลักดันร่วมกันเช่นมาสนใจเรื่องการเสนอเรื่อง
มาตรการการแก้ไขปัญหาเรื่องหมาจรจัดนะครับ
สองมาจัดการเรื่องปัญหาเรื่องข้อเสนอเกี่ยวกับเรื่องระบบ
การขนส่งรถมงรถเมย์อะไรอย่างเงี้ยนะ
หรือการแก้ไขปัญหาการเกษตรการศึกษาได้ทุกเรื่องเลย

ประเภทเอาชื่อมาอยู่เฉยๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะเสนอให้ให้ให้ให้ปลดออกนะครับ
หมายความว่าถ้ามาอยู่เฉยๆไม่มาประชุมอะไรเงี้ย
เราจะปลดออกเลยเสียเวลา นะครับ

พี่วันชัยฟังชัดแล้วใช่ไหมว่าว่าชื่อมาอยู่เฉยๆ
เนี่ยผมกังวลว่าจะยึดใบ มีความกังวล
ได้เดี๋ยวขอเชิญอาจารย์เดชรัตน์ จารย์ อาจารย์หรือพระอาจารย์ต้น อาจารย์อาจารย์ต้นเลยครับ เดี๋ยวแป๊บนึงอาจารย์ครับ เอา
โอเคครับ ก็ ขออนุญาตมาเรื่องนี้เอ่อ อันนี้เป็นเอกสาร
รายชื่อผู้ที่ประชาชนที่มาร่วมจัดตั้งพรรคเพิ่งจะมารวบรวมกัน
ข้างล่างนี่เอง ครับก็ทั้งหมด ยี่สิบ สี่ ยี่สิบสี่นะครับขออนุญาต ฝาก
ให้ทางกกตช่วยพิจารณานะครับตรวจสอบให้ทีนะครับ ทีนี้เนี่ยเรามีข้อกังวล
จะเกิดคำถาม ผมขออนุญาตใช้พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน
ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เรียนเนี่ยหมายถึงสั้นเกือบติดหนังศีรษะ
ผิวหนังหรือพื้นที่ใช้เช่นพื้นที่เช่นผมเกรียน หมา

เนี่ยเราก็ ได้อาจารย์ก็สอนว่าให้เราตัดผมเกลียน
ด้วยเหตุผลว่ามันจะสะอาดเรียบร้อย

ก็หวังว่าจะได้รับการพิจารณาชื่อนี้นะครับ

ชื่อนี้จะมีปัญหาหรือเปล่าครับ ก็ก็เสนอนายทะเบียนนะครับ ไม่มีครับ
ไม่ถึงกรรมการไม่ถึงคณะกรรมการ นายทะเบียนเท่านั้น อยู่ในขั้นของนายทะเบียน